คุณผู้ชมมีวัยรุ่นแฟลตดินแดงเป็นสิบคนเลยอะค่ะ
ไปทะเลาะกับคู่อรินะคะ
คือคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาบาดเจ็บสาหัส
เขาไปแจ้งความแต่เขากลัวคดีจะไม่คืบหน้า
เพราะว่าทางผู้ก่อเหตุพูดในลักษณะที่ว่า
จะแจ้งความก็ไปสิปรับแค่ห้าร้อยอะไรแบบนี้

มาร้องทางเพจสายใหม่ต้องรอดเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
ไป
น้อง น้องกูเรื่อง
กลุ่มที่ก่อเหตุไปชกไปต่อยไปกอดรัดฟัดเหวี่ยง
แล้วก็พยายามจะจับวัยรุ่นคู่กรณี
ชายเสื้อสีขาวอะค่ะยกมือไหว้ขอให้หยุดแต่เขาไม่หยุดเลยนะคะ
ทางกลุ่มคนเจ็บเอาคลิปนี้คุณผู้ชมคะมาร้องกับเพจสายไหมต้องรอด
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคืนวันที่สิบแปดธันวาคมประมาณเกือบเที่ยงคืน
ตัวกลุ่มคนเจ็บเขานั่งอยู่หน้าบ้านตามภาพนี้แหละค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นสิบคนมาหาเรื่อง ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
เอาปืนมาด้วยมารุมทำร้ายบางคนเจ็บสาหัสสลบคาที่สมองบวม
ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล ทางผู้ก่อเหตุเอากระถางต้นไม้เอาขวดเบียร์ตี
นับครั้งไม่ถ้วน มีคนที่ถือปืนนะคะคอยยืนคุมเชิงไม่ให้สู้
เขาแจ้งความแล้วนะคะสอนอดินแดงแต่กลัวคดีไม่คืบ
เพราะว่าทางกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่ารู้จักตำรวจทั้งโรงพักจะ
แจ้งความก็แจ้งไปเลยเรื่องแบบนี้ปรับห้าร้อยแล้วมันก็จบ
เนี่ยแต่เขาบอกเขาเจ็บหนักกันนะคะ
เขาก็เลยร้องขอความช่วยเหลือร้องขอความเป็นธรรมมา
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนเจ็บเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายนัทธวุฒิอายุสามสิบเอ็ดเข้าไปที่สอนอดินแดง
เขามีแผลข้างหูขวาเย็บไปหลายเข็มตาขวาก็ปิดนะคะ
คุณหมอบอกว่าเลือดข้างในสมองถูกก้อนอิดทุบค่ะ
ก่อนเกิดเหตุตอนเช้ากลุ่มผู้ก่อเหตุไปพังบ้านเพื่อนของเขาก่อน
คาดว่าสาเหตุก็คือแม่ของเพื่อนที่ชื่อจ่อย
ไปติดหนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุที่ชื่อหลัง
ตัวนายนัทธวุฒิไปหาเพื่อนที่โรงพักแล้วก็กลับมางานวันเกิดเพื่อนที่แฟลต
ดื่มกินกันอยู่กลุ่มผู้ก่อเหตุปรีมาทำร้ายเพื่อนที่เป็นคู่กรณี
กลายเป็นว่าตัวเขาก็โดนทำร้ายไปด้วยโดนกระทืบเลยนะคะ
คือโดนกระทืบอยู่ที่ถนนตามภาพนี้อาจจะมองไม่เห็นเขา

จุดที่เขาอยู่เนี่ยคือริมถนนหมดสติไปเลยไปรู้ตัวอีกทีคือโรงพยาบาล
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แต่รู้จักกันเพราะเป็นคนในชุมชนเจอกันก็ยกมือไหว้ทักทาย
เขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของในจ่อยเรื่องของยืมเงินอะไรกันเลยค่ะ
ยังยกมือไหว้เขาไปด้วยซ้ำ มีการพูดอะไรไหมพี่ก่อนที่จะปะทะกันระหว่างสองกลุ่มเขาเข้ามาโวยวายเขาพูดอะไรไหมคำพูดเขา ไม่มีเลยครับพี่ คือดิ่งดิ่งเข้ามาหาพวกผมเลย ดิ่งเข้ามาหาคนชื่อทีก่อน แล้วผมก็เข้าไปห้าม
เพราะผมเจ็บหัวมากอะพี่ผมน่าโดนของแข็งอะพี่
คือเรายังไม่ได้มีปัญหากับฝั่งนู้นทั้งหลังทั้งโต้

คุณผู้ชมครับมีข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ในตุ๋ยอายุสามสิบสองกับในทีอายุสามสิบเขาให้ข้อมูลเพิ่ม
เขาบอกว่าตัวในจ่อยเนี่ยไปเคลียร์เงินกู้ที่แม่ในหลังติดอยู่ประมาณสามหมื่น
แต่คุยกันไม่ลงตัวมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปภาพ
ยืนยันว่ากลุ่มของในหลังมีปืนจริงๆคือตอนที่ในทีถูกทำร้ายจนล้มอะ
แล้วทางฝั่งของในหลังทำท่าเหมือนจะชักปืนออกมา เห็นเลยมีปืนอยู่ที่ขอบกางเกงเหมือนกับแบบเหน็บปืนเอาไว้อะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะเขาบอกว่ามีปืนเหน็บอยู่นี่นี่ทำท่าแบบนี้เห็นไหมคะ
เขาก็เลยบอกเนี่ยฝั่งในหลังมีปืนก็เลยอยากจะมาร้องสื่อขอความเป็นธรรม
เพราะทางกลุ่มผู้ก่อเหตุทางกลุ่มของในหลังเหมือนกับมีอิทธิพลในพื้นที่
ถ้าในรังไม่ติดคุกกลุ่มคนเจ็บบอกว่ากลุ่มพวกผมอาจจะตาย
อยากให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
คุณผู้ชมคะ ฟังข้อมูลจากฝั่งในหลังดูบ้างไหม
ทีมข่าวของเราได้คุยกับในรังค่ะทางฝั่งผู้ก่อเหตุนะคะ
ในหลังบอกว่าคือจริงแล้วอะแม่จ่อยมายืมเงินเขาสองครั้งสามหมื่นบาท
แต่ใช้คืนแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วหนีในจ่อยติดต่อมาว่าเดี๋ยวจะคืนเงินที่เหลืออีกหมื่นห้านะ
แต่ในจ่อยเลื่อนไอ้วันเกิดเหตุในจ่อยโทรไปเลื่อนตั้งสามครั้งแล้วครั้งสุดท้ายที่ในจ่อยโทรไปเลื่อนพูดจาแบบหยาบมากใช้คำไม่สุภาพเลย
ในหลังกับแฟนและรุ่นน้องก็เลยบุกไปบ้านในจ่อยแล้วทะเลาะกันจริงแต่คิดว่าเรื่องจะจบ
แต่มันไม่จบฝั่งในจ่อยนั่นแหละพาพวกขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่ารุ่นน้องของเขา แล้วในจ่อยไปแจ้งความที่สอนอดินแดง ในหลังก็เลยตามไปก็ไปเจอกับเพื่อนของในจ่อย บอกให้กลับบ้าน
จากนั้นเนี่ยหลังก็ไปหากลุ่มเพื่อนของจ่อยที่นั่งกันอยู่ ตั้งใจจะไปคุยไปเคลียร์ แต่ เหมือนกับว่าคนที่อยู่ในกลุ่มของในจ่อยมีอยู่คนหนึ่งตัวเล็กๆอะลุกขึ้นมาล็อกคอหลังก่อนแล้วเอากรรไกรจ่อคอหลัง
หลังบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดเอาเองก็แล้วกันนะคะนี่ตอนที่หลังมาใช่ไหมหลังบอกว่าตั้งใจจะไปคุยเฉยไม่ได้จะไปหาเรื่องนี่เขาบอกเขาถูกล็อกคอก่อนแล้วมีคนตัวเล็กเล็กล็อกคอเขาเอากันไกลจ่อคอมันเลยชุนละมุนตามคลิปภาพหลังเกิดเหตุหลังบอกว่าผมก็ไปเยี่ยมทางฝั่งคนเจ็บนะออกค่าใช้จ่ายรักษา
อย่างเงี้พี่ผมลักษณะมันมันไม่ใช่การห้ามจอยเนี่ยเที่ยวผมก็ไม่รู้นะเขาก็ไปขู่ย่ำขู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าก็พยายามโทรหาจอย
นะผมก็บอกจอยพี่ขอคุยด้วยหน่อย
เขาก็ตัดสายผมแล้วก็บล็อกเบอร์ผมไป
คือผมจะบอกว่าเรื่องเงินพี่ไม่ได้คิดอะไรกับเองเลย
พี่ไม่ได้อะไรเลยพี่ก็ทำใจตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันเป็นแบบนี้แล้ว
คือถ้าฟังแบบนี้เรื่องมันก็ไม่ตรงกันนะคะ
ก็ต้องดูจากภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่าเรื่องราวที่แท้จริงมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ย้อนไปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตามภาพนี้ด้วย
ตำรวจที่สนดินแดงก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งข้อหากับผู้ที่ก่อเหตุค่ะ